อะจากเรื่องของคุณครูเป็นเหตุฆาตกรรมสองข่าวใหญ่ใหญ่กัน
เราไปต่อที่เรื่องของชาวบ้านที่ชนบุรีไปขับ

คือเจ้าอาวาสต้องการจะปรับพื้นที่วัดในการพัฒนาวัด
เอารถไปเกรดแต่ตรงที่ไปเกรดไปเคลียร์
มันเป็นจุดตั้งเจดีที่บรรจุอัฐิของคนที่ตายไปแล้ว ใช่
เป็นกระดูกของพ่อเขาแม่เขาปู่ย่าตายาย
แต่เจ้าอาวาสให้คนเอารถไปเกรด
กระดูกเอยเจดีเอยมันก็รวมกันหมดเลยครับ
เท่ากระดูกเนี่ยกระจัดกระจายไปกองรวมกัน
ไม่รู้ว่าเป็นเท่าของใครของใครอย่างนี้
ญาติญาติเขาบอกว่าโอ้โหนี่บรรพบุรุษเขานะ
ทำไมมาทำแบบนี้ปัญหาคือเจ้าอาวาสทำไมไม่บอกก่อน
ชาวบ้านเขาบอกแบบนี้ นะครับเขาก็เลยเสียใจคือ
แล้วจะไปหากระดูกพ่อแม่จากตรงไหนมันมันกองผสมไปหมดแล้ว
แต่เจ้าอาวาสบอกว่าก็บอกแล้วบอกไปตั้งแต่เมื่อห้าปีก่อน
ว่าให้มาย้ายออกไปเพราะว่าจะเกลี่ยเคลียร์พื้นที่จะทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
แต่ชาวบ้านบอกว่าอ้าวบอกตั้งห้าปีก่อนแล้วพอจะทำอีกรอบนึงเนี่ย
ทำไมไม่มาแจ้งไม่มาย้ำกับชาวบ้านอีกที
นี่ภาพซ้ายก่อนทุบแล้วดูภาพขวา
เกลี้ยงเลยครับ ใครเห็นก็รับไม่ได้นะฮะ ใช่ค่ะ
ชาวบ้านในตำบลหลวงทองอำเภอบ่อทองชนบุรี
ชะอางนะฮะหลังจากที่นั่นแหละภาพที่คุณผู้ชมเห็นหลังที่เขาทำเนี่ยนะฮะ
เอารถแบ็คโฮลไปไถเจดีจนเกลี้ยงเลยครับนะมันก็เป็นเจดีที่เก็บอัฐิบรรพบุรุษ
เป็นพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ที่ล่วงรับไปแล้วนะจนเจดีมันกระจัดกระจายรวมกันเป็นกองดิน
กองทรายกองหนึ่งเลยนะครับแม้เจ้าอาวาสยืนยันว่าอ้าวอัตมาเคยบอกชาวบ้านแล้วหลายปีแล้วนี่
ย้ายออกนี่เพราะว่าจะพัฒนาวัดจะปรับปรุงพื้นที่นะแต่ว่าชาวบ้านก็ไม่พอใจ
เรื่องต้นเนี่ยเจ้าคณะอำเภอบ่อทองก็เลยสั่งย้ายเจ้าอาวาสออกไปที่วัดอื่นก่อนนะ
พร้อมตั้งกรรมการสอบข้อได้จริงแต่ว่าก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายครับ
ล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปที่วัดเขาชะอางไปพบกับนายดำรงศักดิ์เฉลิมสุขนะครับ
เนี่ยฮะลงพื้นที่ไปไปเจอผู้ใหญ่บ้านหมู่สอง ยืนยันเลยว่า
ตอนที่มันเกิดเหตุการณ์เนี่ยไม่มีใครรู้เรื่องทุกคนมารู้ตอนที่ทุกอย่างมันถูกเกรดถูกเคลียร์หมดแล้วครับ
เจดีเก็บกระดูกบรรพบรุษถูกทุบทิ้งไปหมดแล้ว ยังมีลูกบ้านซึ่งทำงานต่างจังหวัดไม่รู้
แล้วก็บอกว่าก่อนที่จะรู้ข่าวนี้เข้าฝัน แม่มาหาในฝันในฝันแม่ร้องไห้เลย
แล้วไม่กี่วันเนี่ยก็มารู้ข่าวว่าเจดีเก็บกระดูกแม่ถูกทำลายหมดแล้วนะครับ
ก็เสียใจมากเขาบอกว่าถ้าเกิดเขารู้ก่อนนะเขาจะรีบย้ายเจดีย์เก็บกระดูกแม่เขาก่อนที่จะทำลายแบบไม่เหลืออะไรแบบนี้เลยนะ ครับ อืมค่ะ
บางคนก็บอกว่าเขาฝันว่า แม่เขามั่งอะไรอย่างเงี้ยมาร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยในฝันนะครับ
แล้วก็มาดูตรงเนี้ยแล้วมันเป็นอย่างนี้จากความฝันเขาแล้วเขาก็มาดู
ที่แท้มันก็เป็นอย่างนี้แหละทุบไปแล้วคือเขาพูดเชิงว่าเขาจะต้องปรับปรุงภูมิทัศน์
แล้วก็มันเป็นที่น่ากลัวของชาวบ้านแต่จริงแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้น
แล้วจะว่ามันน่ากลัวตรงนี้มันเกิดมาตั้งสามสิบกว่าปีเนี่ย
ชาวบ้านเข้าออกไม่กลัวแล้วเขาวิ่งกันอยู่ประจำเขาชินแล้ว
ทำไงเนอะก็มันเสียใจแล้วครับ พ่อแม่มีคนเดียวครับ
มันไม่ใช่มีสองคนแม่มีคนเดียวกับพ่อครับ
เขามาทำทุบให้ผมเสียใจมากครับ
ผมไม่เคย มาไหว้ทุกปี
ก็มาถึงเป็นอย่างนี้มันก็เสียใจ
คนเราน่าจะบอกกันสักสองวันหรือวันหนึ่งก็ได้
มาทำให้ชาวบ้านเขาก็นับถือเลยครับ
ตอนนี้จะไปไหว้ผีหรือไหว้หมาที่ไหนครับ
ผมพูดตรงตรงแล้ว อืม เขาบอกว่าเหตุ
เหตุผลที่เมื่อห้าปีที่แล้วไม่ได้ย้ายเพราะว่า
วัดบอกว่าถ้าย้ายนะต้องเสียเงินหมื่นสอง

เหมือนไปซื้อที่วัดในการตั้งเจดี
ชาวบ้านก็บอกโอ๊ยจะเอาเงินจากไหนล่ะ
ก็อยากให้อยู่ที่เดิมมันดีอยู่แล้ว
มันก็เนี่ยร้องไห้ร้องห่มกันไป
ส่วนวันนี้เนี่ยบรรยากาศก็ต้องยอมรับว่าวันนี้เงียบเหงามากครับ
ในวัดก็จะมีแม่ชีมีพระลูกวัดอยู่สามรูป
มีแม่ชีสมบูรณ์เนี่ยเขาก็บอกว่ามาอยู่วัดนี้ได้สักประมาณหนึ่งปีแล้ว
ท่านก็บอกสั้นบอกว่าไม่อยากจะให้เรื่องราวมันบานปลายใหญ่โต
เพราะว่าจริงแล้วชาวบ้านกับวัดก็ควรจะอยู่ร่วมกันนะครับ
แล้วก็จากการไปตรวจสอบที่กุฏิของเจ้าอาวาส
ก็ไปเจอเจ้าอาวาสกำลังเก็บข้าวของมีหมวกมีเสื้อกันหนาว
เพราะว่าชาวบ้านก็ยืนยันว่าต้องให้เจ้าอาวาสนั้นออกจากวัดไป
โดยที่ไม่ได้บอกอะไรเพิ่มเติม
บอกแต่ว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่โทษใครอัตมาขอโทษตัวเอง
เมื่อชาวบ้านไม่ต้องการให้อยู่ก็จะขอลาจากจากการเป็นเจ้าอาวาสที่นี่
ก็จะไปจำวัดอื่นชั่วคราวก่อนที่วัดช้างแก้วที่บ่อทอง
โดยที่ไม่มีกำหนดจะกลับมาที่นี่อีกนะครับ

นี่เนี่ยเดี๋ยววันที่หนึ่งจะไปจะออกเดิน
ไปเขาไล่หนีก็ไปนอนที่อื่นก่อน

เพราะวานนี้มันสวดมนต์มีมีงานสองสองงานด้วย

แกเขารับผิดให้มันจบครับฉันก็
ผิดก็ผิดมันเสียก็เสียฉันก็ทำมานานแล้วฉันก็เหนื่อยสงสัยจะ
เขาจะให้ฉันช่วยแค่นี้ฉันก็จะไปที่อื่น
พอถามว่าการกระทำแบบนี้เอาผิดทางกฎหมายได้ไหม
ทำได้นะครับ ค่ะ มีความผิดทางกฎหมายด้วย
พันธุ์ตำรวจเอกกุลชาติกุลชัยผู้กำกับสพบทองบอกว่า
ถ้าประชาชนหรือชาวบ้านมีความประสงค์จะแจ้งความเอาผิดทำได้
มีความเข้าข่ายความผิดข้อหาทำร้ายศพเลยนะครับ
ความผิดตามมาตราสามร้อยหกสิบหกวัก๓
เพราะว่าอัฐินั้นรวมอยู่ในมาตรานี้ด้วยเช่นกัน
ก็มีโทษจำคุกสามปีปรับไม่เกินหกหมื่นบาท
เบื้องต้นตำรวจก็มีรายงานบอกว่าตอนนี้เจ้าอาวาสนั้นรับผิดไปแล้ว
ก็ลาออกจากการเป็นเจ้าอาวาสไปแล้วแล้วก็จะไปทุดง
แต่ว่ายังไม่มีชาวบ้านไปแจ้งความเอาผิดท่านนะครับ